ไปดูที่แม่สอดหน่อยนะฮะ
ทุกคนได้เห็นก็เป็นห่วงนะฮะถึงขั้นถามกันว่าถึงเวลา
มีแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในบ้านเราเองนะครับโดยเฉพาะสมุทรสาคร
มีบ่อนพนันแล้วก็ผู้ที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
ทำงานในบ่อนฝั่งเมียนมาจำนวนมากและหลายบ่อนไม่ทราบจำนวน
แต่เป็นหลักร้อยต่อหนึ่งบ่อนช่วงแรกคนยังแอบข้ามกลับไปมาได้
โดยมาขอใบรับรองแพทย์และตรวจคร่าวๆจากโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่
ช่วงหลังเริ่มเข้มงวดการข้ามมาจึงต้องเสียสวยมากขึ้นเป็นหลักหมื่น
ทำให้คนข้ามน้อยลง เริ่มมีคนป่วยในบ่อน
จึงมีคนหนีออกมาข้ามฝั่งเข้าไทยมีทั้งคนป่วยและไม่ป่วย
บางคนมาโรงพยาบาลบางคนแอบอยู่บ้านบางคนเร่ร่อนไปทั่ว
มีคนป่วยในบ่อนรายงานว่าเริ่มมีคนป่วยมากขึ้น มากขึ้นจนน่ากลัว
คนคุมบ่อนบอกว่าจะเอาหมอมาตรวจให้แต่ก็ไม่มีหมอมา
มีแต่เซ็ตตรวจจากเลือดปลายนิ้วข่าวว่ามาจากโรงพยาบาลเอกชนฝั่งไทย
ไม่รู้ข้ามไปรับงานกันได้ยังไง จากนั้นจู่ๆก็มีรถทหารรับสาวบ่อน อืม
บ่อนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าชื่อบ่อนสกายจำนวนสี่สิบคน
ก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนค่ะแล้วผลบวกเนี่ยจากสี่สิบนะฮะ
ผลบวกก็คือติดโควิดสิบเก้า สิบเจ็ดคน ทุกคนทั้งป่วยไม่ป่วย
ก็เลยนอนกองรวมกันอยู่
ผู้ใหญ่แจ้งโรงพยาบาลให้มารับตัวไปเดี๋ยวนี้
แต่ทีมโรงพยาบาลไม่รู้เรื่องมาก่อน ก็ไม่ได้เตรียมตัว ก็เลยเกิดการ
เรียกบุคลากรอย่างฉุกระหุก ความรู้สึกก็คือสาธารณสุขเหมือนเป็นเหยื่อ
มารองรับทุกงานในขณะที่ปกครองทหารโรงพยาบาลเอกชนทำอะไรมุบมิบ
สมประโยชน์กันแล้วก็โยนขี้ให้ที่ผ่านมาคนเฝ้าชายแดนก็ได้สวยมาตลอด
สมัยก่อนมีโควิดถึงกับรับจ้างนำส่งโรงพยาบาลก็มี
อันนี้แหม่มโพดำโพสต์เอาไว้นะครับ มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับ ค่ะ
บอกว่าแม้จะกักตัวยืนห่างล้างตัวหัวจะหลดเท้าด้วยแอลกอฮอล์สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เท่านั้นแหละ
ในเมื่อชายแดนยังหลวมโครกขนาดนี้ได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
สื่อในพื้นที่และเจ้าหน้าที่อีกหลายคน ว่าโรงพยาบาลแม่สอดกำลังรับศึกหนัก
เพราะเจ้าหน้าที่รัฐรับสินบนอำนวยความสะดวกให้คนข้ามชายแดนไปบ่อนพม่า
ตรงชายแดนแม่สอดมีทั้งคาซิโนออนไลน์แล้วก็บ่อนการพนันหลายแห่ง
พอมีบ่อนก็ต้องมีเด็กเอ็นตอนนี้พม่าเข้าสู่วิกฤตพาคนไปบ่อน
พอบ่อนติดเชื้อเยอะนอกจากปิดข่าวแต่คนในนั้นก็คงรักษาตัวแต่คนในนั้นก็คงรักตัวกลัวตายนี่แหละ
ก็ใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนในไทยให้เจ้าหน้าที่ข้ามแดนไปตรวจเชื้อ
พอตรวจเจอก็เอารถทหารไปรับมากองกันที่โรงพยาบาลแม่สอด
แหม่มโพดำบอกว่าไม่สงสารหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
หรือคนในประเทศบ้างเหรอยืนห่างกันแทบตายกักตัวกันจนไม่มีจะกิน
แต่ด่านนอกเงินมาทะลุชายแดนกันสนุกสนาน ถึงเวลาล็อกดาวน์ชายแดนแม่สอดอย่างจริงจังได้แล้ว
เรื่องนี้ถ้าเป็นความจริงเนี่ยเอาจริงนะน่ากลัวนะ
นี่ฮะแล้วเขาก็มีพ่งมีภาพมาให้เห็นเนี่ย
โอ้โหเป็นคลิปมาเป็นคลิปเคลื่อนไหวเลยเนี่ยอะ
คือประมาณ ว่า อันนี้เป็น รถทหาร
ฝั่งเขาเนี่ยเมียนมานี่ก็ติดกันแบบวิกฤต
ในบ่อนฝั่งเขาก็มีทั้งคนเมียนมาคนไทยข้ามไปข้ามมา
แล้วถึงเวลาหาใครตรวจไม่ได้
มีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ยรับงานไปตรวจให้เขาถึงบ่อนอะไรประมาณอย่างเนี้ย

หรือว่ารับเข้ามาแล้วก็เอามาทิ้งเอามากองกันอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดของเราแบบนี้

เนี่ยฮะเขาก็เลยถามว่าโอ้โหถึงเวลาต้องล็อกดาวน์ชายแดนแม่สอดอย่างจริงจังได้หรือยัง
หรือจะต้องล็อกได้แล้วที่เพจแหม่มโพดำถาม
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามต่อเรื่องนี้ให้นะฮะ
เราก็ไปดูบรรยากาศก่อนช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าฝ่ายความมั่นคงชายแดนกับเจ้าหน้าที่องค์กรท้องถิ่นในเขตตำบลท่าสายลวดที่อำเภอแม่สอด
แจ้งสื่อมวลชนในพื้นที่ชายแดนแม่สอด ว่าได้นำคนไทย สี่สิบ คนจากชายแดนฝั่งเมียนมาเข้าฝั่งไทย
ซึ่งทั้งหมดมาจากบ่อนที่ชื่อสกายคอมเพล็กซ์ตั้งอยู่ฝั่งเมียวดีตรงข้ามบ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดนะครับ
บ่อนนี้มีพนักงานคนไทยอยู่ราวหนึ่งร้อยยี่สิบคนถูกนำข้ามมาสี่สิบคน
ตามภาพนี้นะครับทั้งหมดถูกนำเข้าไปสถานกักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอด
ซึ่งขณะนี้ตรงนี้กลายเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็ไม่รู้เป็นแบบเป็นทางการหรือเปล่านะ
ค่ะแต่เขาบอกว่าอยู่กันราวหกสิบคนแล้วตอนเนี้ย
เรื่องนี้นะครับผู้ราชการจังหวัดตากนายพงรัฐพิรมรัฐ บอกว่าในจังหวัดมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
ก็มักจะพบปัญหาการลักลอบข้ามแดนเพราะคนเหล่านี้เกรงกลัวต่อการถูกดำเนินคดีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเมียนมา
ก็เลยมีการสืบสวนหาข่าวจนพบว่าขณะนี้
ประเทศเพื่อนบ้านก็คือเมียนมามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
ทำให้มีคนไทยที่ทำงานในฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมา

เมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงเช้า
ได้นัดแนะรวมตัวกันเพื่อจะข้ามแม่น้ำเมยกลับมายังฝั่งไทย
จึงได้ประสานรถทหารไปรอรับ
แล้วก็ส่งผู้ที่ลักลอบเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเข้าไปกักตัว
ยืนยันว่าทางราชการเนี่ยทางจังหวัดตาก
ไม่มีนอกมีในอะไรทั้งนั้น
เพียงแต่ต้องการควบคุมโรค
เพราะทั้งหมดสี่สิบคนนี้เขาต้องการจะข้ามมาแบบไม่ผ่านแดนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพอรู้ว่าเอาไหนก็จะมาแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
คือผิดก็ผิดลักลอบก็ลักลอบไม่มีใบผ่านแดนก็ไม่มี
แต่รับมาก่อนสี่สิบคนแล้วเอาไปกักตัวก่อน
คือดีกว่าปล่อยให้ไปเสี่ยงอยู่ที่อื่น
คนที่ตรวจพบว่าติดเชื้อก็รักษากันไปนะฮะ

ก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องลักลอบเข้าเมืองนะ
อันนี้ผู้ว่าตากยืนยันนะครับ เขาก็พยายามจะหารถซึ่งเขาอาจจะนัดแนะกับเพื่อนเขาเขาก็เป็นคนไทยนะครับพอเข้ามาแล้วเขาก็นัดแนะกับเพื่อนเพื่อนก็มารับรับก็
ไปพักที่โรงแรมแล้วก็เดินทางต่อไปยังภูมิลำเนาเขานี่แหละครับ
ที่การ ทำให้เขาแพร่กระจายไปทั่วเลย
จนกระทั่งเขาเข้าไปตอนในของประเทศได้ซะด้วยซ้ำ

ทำให้เขาไม่แตกกระจายไปในที่ต่าง
แล้วเราต้องไปตามจับแล้วเขาก็ต้องหนีไปในที่จุดต่างเผลอ
หนีจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งก็เป็นการแพร่กระจายของเชื้อเข้าไปอีกนะครับ เขาก็
ปล่อยให้อาการแย่ลงหนีตายเข้ามากันเองโรคจะยิ่งระบาดจะยิ่งควบคุมไม่ได้จะ
มาจนได้เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ไหนก็ไหนก็รับเข้ามา
แล้วก็กักตัวซะดูแลซะดีกว่าปล่อยไป

ใช่ค่ะก็คืออย่างน้อยให้อยู่ในอยู่ในการดูแล
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง